นี่สุดสัปดาห์นี้ลีกไทยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใช่ไหมสำหรับ
ใช่ค่ะสำหรับหลีกไทยนะคะก็จะเปิดฉากกันสุดสัปดาห์นี้
สโมสรเมืองทองยูเนเต็ดนะคะก็คว้าแชมป์ครั้งสุดท้าย
ซึ่งสำหรับปีฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้นะคะ
ทีมเมืองทองยูเนเต็ดเขาหวังที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่

ทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะเปิดตัวทีมสู้ศึกฤดูกาลใหม่
หรือว่าเปลี่ยนแปลงทีมสู่ความสำเร็จยุคใหม่ค่ะ
ก็มาภายใต้การคุมทีมของอเล็กซันเดอร์กามานะคะกุญซือชาวบราซิล
พร้อมกับนักเตะแกนหลักก็นำมาโดยที่เห็นนี่เลย
สหรัฐอยู่เย็นอดีศรพรมรัฐแล้วก็เปิดตัวนักเตะคนใหม่
เป็นมิสฟิลทีมชาติอุซเบกิสถานอย่างซาดอร์มียาเซฟ
ในโคต้าเอเชียคนสุดท้าย
ซึ่งนายรณฤทธิซื่อวาจานะคะผู้อำนวยการสโมสรก็บอกนะคะว่า
ปีนี้ได้ผู้เล่นที่ต้องการครบทุกตำแหน่งตามแผนของกามา
ตั้งเป้าที่จะกลับมาคว้าสามแชมป์ทั้งสามรายการในประเทศค่ะ ครับ
วันเสาร์นี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ
ส่วนกวินธรรมศาจานันทร์นะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ก็เดินทางมาร่วมงานเปิดตัวสโมสรเมืองทองอดีตต้นสังกัดของตัวเองด้วยนะคะ
หลังจากกลับมาจากเบลเยี่ยมค่ะณตอนนี้ก็กำลังจัดการเรื่องเอกสาร
จาก โอ เอช โรเว่น หนึ่งฤดูกาลนะคะ
ซึ่งในระหว่างนี้ตองก็บอกนะคะว่าการที่อยู่ในเมืองไทย
เขาก็ยังฟิตซ้อมตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมที่สุด
ก่อนที่จะไปเล่นในศึกเจลีกของญี่ปุ่นค่ะ